คุณผู้ชมมากันที่เรื่องราวของความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ
ของคุณลุงชาวไร่สองท่านนี้ค่ะ
ที่ตั้งใจจะเดินเท้าจากบ้านเกิดในจังหวัดบุรีรำนะคะ

เพื่อที่จะเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ

ซึ่งตอนนี้นะคะเดินทางมาถึงจังหวัดสระบุรีแล้วค่ะ
คุณลุงสะอิ้งหานประโคนนะคะอายุหกสิบหกปี
และคุณลุงสงอมเหยียบประโคนอายุเจ็ดสิบปี
ชาวอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรำค่ะ
ใช้เวลาทั้งหมด หก วันในการเดินเท้ามาตามถนนมิตรภาพ
จนมาถึงอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
เมื่อวานนี้สิบสี่กุมภาพันธ์ค่ะ
โดยทั้งคู่นะคะมีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือ
ต้องการแสดงความจงรักภักดี
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
จึงร่วมกันออกเดินเท้าจากบ้านเกิด
ตั้งแต่วันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เพื่อมุ่งหน้าสู่พระบรมมหาราชวังค่ะ
ตามรอยพ่อเพราะว่าพ่อ สอนแต่ความดีให้ แล้วเหนื่อยไหมครับ?
คุณลุงเดินมาเหนื่อยไหมเนี่ย แต่สู้ไหม เหรอ ก็เหนื่อยเหมือนกันครับ แต่สู้ครับ ถึงจุดหมาย
ทางแน่นอน ตั้งใจไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยต้องเดินให้ถึง ครับ สู้ไหมครับใจสู้ไหมสองคน

ทางบ้านก็ไม่อยากให้มาเพราะว่าเป็นห่วงสุขภาพ

แต่ใจ ก็ต้องต้องมาอย่างที่ใจ เพื่อพ่อนะ

ซึ่งต้องบอกว่าในระหว่างการเดินทางนะคะ
ก็มีประชาชนจำนวนมากเลยมาให้กำลังใจ
พร้อมทั้งนำอาหารแล้วก็น้ำดื่มมามอบให้คุณลุงนะคะ
ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะคุณลุงทั้งสองนะคะ
ได้มีการพักค้างคืนอยู่ในจังหวัดสระบุรีค่ะ
และคาดว่าอีกไม่น่าจะเกินห้าวันนะคะ
ก็จะเดินทางมาถึงกรุงเทพมหานครค่ะ
เป็นกำลังใจให้คุณลุงทั้งสองท่านนะคะ
อย่าท้อค่ะเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจทำได้แน่นอน ค่ะ